ค่ะผู้ชมทุกท่านครับ ค่ะอยู่กับอยู่กับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรด้วยค่ะ
อาจารย์ภัยบูลค่ะ ค่ะอาจารย์ภัยบูลค่ะ ครับสวัสดีครับ
จริงก็ไม่กล้ารบกวนอาจารย์เหมือนกันจริงอยากจะคุยกับคุณธรรมนัฐนะคะ
แต่ว่าไม่ได้รับสายอาจจะถามอาจารย์อาจารย์ภัยบูลก็ได้
ในฐานะรักษาการรองหัวหน้าพักนะคะพักคุยกันเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการมีคลิปวีดีโออัดไว้เรื่องการให้เงิน
บอกให้กาเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อพอดีผมดูฝ่ายกฎหมายอยู่แล้วฮะ ค่ะ
พอปรากฏเป็นข่าวก็ได้สอบถามฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เราก็ยืนยันและมั่นใจนะฮะ แล้วก็จะ ค่ะ
เป็นผิดกฎหมายแต่ว่าก็อยากจะให้ทางกรกตนะฮะ
ซึ่งโดยอำนาจหน้าที่เขากรกตก็ต้องไปตรวจสอบ

คลิปนี้เหรอคะ ก็ไม่ก็ก็มันมันเป็นคลิปที่ผมก็เข้าใจว่ามันก็มีทางที่จะ เขาเรียกอะไรฮะ
ก็เขาก็ว่ามันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไร
รายละเอียดอะไรเดี๋ยวก็ไปว่ากันเยอะเพราะว่าเนื่องจากกรกตเข้าไปแล้วอะนะฮะ
ดังนั้นผมก็เข้าใจว่าโดยกลไกปกติผมในด้านกฎหมายเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงอะนะฮะ
ได้เข้าไปแล้วผมก็อยากจะให้เขาเข้าไปตรวจสอบ
เราตรวจสอบด้วยความเปิดเผยโปร่งใสตามสบายเลยนะครับเพราะ
ความมั่นใจเราจากการตรวจสอบแล้วเราก็มั่นใจฝ่ายเรานะครับ
แต่จะมาพูดอะไรไปมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า
ฝ่ายเจ้าหน้าที่เขามีอำนาจหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว
แล้วไม่ใช่ว่าเขายังไม่ได้เข้าไปเขาก็เข้าไปตรวจนะฮะ
ก็ต้องปล่อยเขาดำเนินการไปก็จะไม่แทรกแซงอะไรนะครับ อาจารย์ไพบูลย์
อันนี้เข้าใจตรงกันก็คือไม่ไม่มีการแทรกแทรงการทำงานของกรกต.
ซึ่งเป็นหน่วยงานโดยตรงแต่ทีนี้ค่ะอาจารย์ค่ะแต่ทีนี้ถามอาจารย์ถามอาจารย์อย่างนี้ค่ะ
เอาเบื้องต้นก่อนคืออาจารย์เห็นวีดีโอชุดนี้แล้วเนี่ยนะคะ
อาจารย์เชื่อว่าของจริงไหมหรือว่าทำขึ้นเพื่อใส่ความ
หรือเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวกับครั้งนี้หรืออาจารย์คิดยังไงคะ
เพราะว่ามันจะเป็นหลักฐานที่จะเป็นตัวจุดไฟให้ไปตรวจสอบนะคะ
มันมีประเด็นที่จะ ชี้แจงได้อยู่แล้วฮะ ทางผมก็มั่นใจฮะ
อาจารย์คิดว่าการชี้แจงควรจะควรจะชี้แจงว่าอะไรคะ
ชี้แจงว่าอะไรคะที่บอกว่าชี้แจงได้อยู่แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
มันไม่ต้องควรชี้แจงว่าอะไรฮะแต่ในเมื่อมันไม่มีปัญหาก็ไม่มีปัญหา
ทำไมอาจารย์คิดว่าไม่มีปัญหาล่ะ ค่ะโอ้ยไม่มีปัญหาแล้ว
กรกตเราก็มั่นใจผมย้ำอยู่แล้วกรกตกำลังตรวจสอบอยู่หมา
เราจะไปทำหน้าที่กกตซะเองก็ไม่ได้อาจารย์สมชัยก็ตอนเป็นอดีตกกตแล้ว ดังนั้น เอ่อ
ในฐานะเมื่อมีการปรากฏเป็นการร้องเรียนมาทางผู้สมัครฝ่ายเราแล้วก็ตรวจ
สอบเบื้องต้นของภายในอะนะฮะก็มีความมั่นใจมากนะฮะ
ค่ะ อาจารย์อาจารย์ภัยบูลคะแล้วในกรณีที่ทางพลเอกประวิตรลงไปในพื้นที่หนึ่งในอำเภอ
ซึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งที่มีการเลือกตั้งไปเมื่อวันที่ยี่สิบนะคะ
วันก่อนที่จะเข้าครูหากากบาทกันเนี่ยนะคะ
คือมันมีคำอธิบายได้ไหมถ้าลงไปถ้าตามข่าวเนี่ยคือลงไปเรื่องภัยแรง
แต่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาภัยแรงขั้นวิกฤตขณะที่ต้องลงไป
โดยเฉพาะสองวันก่อนเลือกตั้งอะค่ะ
ท่านก็ไปเยี่ยมประชาชนอยู่แล้วประชาชนเดือดร้อนนะฮะ
แล้วเรื่องการแรงหรือไม่แรงหรืออะไรต่าง
มันก็ต้องดูในพื้นที่รายละเอียดกันอีกทีฮะ
มันก็เป็นความเห็นของผู้ที่ก็เรียกว่าฝ่ายการเมือง
เวลามีการเลือกตั้งก็ก็อย่างนี้ฮะฝ่ายนู้นก็พยายามที่จะไป
ฝ่ายตรงนี้ก็ไปนะก็ไปก็ประชาชนเดือดร้อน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

ท่านก็อาจจะอ่า
การเดินเหินก็อาจจะมองเหมือนอย่างนั้น

สีหน้านะฮะท่านก็อารมณ์ดี
แล้วก็สุขภาพอ่า

แต่ถ้าโอ้โหบึกบึนตัวรูปร่างดี

หน้าตาหมองค้ำ

ใจท่านสบายฮะสบายก็ร่างกายก็ต้องดีด้วย ค่ะ
เราได้เห็นบทบาทของอาจารย์ภัยบูลมานานแล้วนะคะ
ในส่วนของงานการเมืองการตรวจสอบต่างนะคะ
งั้นขอถามกลับวนไปเป็นครั้งสุดท้าย

ให้เงินแล้วบอกให้กากบาทเบอร์ไหนเนี่ยอาจารย์ไพบูลย์ไม่มองว่ากระทบอะไรกับพลังประชารัฐ
หรือว่าทำให้อาจารย์ภัยบูลเองซึ่งเข้าไปอยู่พลังประชารัฐทีหลังเนี่ย
รู้สึกว่า มันไม่เป็นไปตามมาตรฐานของตัวเองใช่ไหมคะ
ก็ต้องให้หน่วยงานอิสระเขาวินิจฉัยฮะผมพูดไปก็ไปแทรกแซงอีกนะฮะ

แต่ว่าในส่วนผมเบื้องต้นผมก็เข้าใจแล้วฮะ
ว่าฟังแล้วก็โอเคฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ รอผล ของกกตวินิจฉัยทำไมคุณจอมขวัญต้องไปใจร้อนอย่างนั้นล่ะรอ กก ตหน่อย อาจารย์ถ้า สมมุติเรา ไม่ได้ไม่ ได้กำลังกำลังกำ
จะถามกำลังจะถามความรู้ขออาจารย์ขออาจารย์ความ

จากส่วนกลางหรือว่าจากในพื้นที่ก็แล้วแต่
ถ้าเห็นเหตุการณ์แบบนี้จำเป็นต้องรอกรกตไหมคะ
เดี๋ยวผมไม่ไม่เข้าใจครับ

มีได้กำลังจะหมายถึงว่าคือกรกตต้องทำงานแน่
แต่ถ้า หากรู้สึกว่าช้า หรือไม่แน่ใจนะคะ
คือคนที่ในฐานะประชาชนหรือว่าจะเป็นคน ได้เสียประโยชน์อย่างไรก็แล้ว
แต่จากการเลือกตั้งเนี่ย ก็สามารถตรวจสอบเรื่องนี้ได้ถูกไหมล่ะอาจารย์
ไม่ได้ฮะเข้าไปก็ไปแทรกแทรงการทำงานของเขาเนี่ย
ผมผมแล้วส่วนรายละเอียดในการไปตรวจอะไรหลักฐานอะไรต่างทั้งหลายเนื่องจากมีองค์กรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาตรวจกันเองเนี่ยฮะ
มาตรวจกันเองแล้วมาพิพากษากันเองมาตัดสินกันเองมันก็สังคมมันก็อยู่ไม่ได้

มีองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วผมก็ไม่อยากจะไปคาดอะไรเยอะฮะนะเพราะว่าฝ่ายที่ร้องก็คงมั่นใจว่าร้องแล้วต้อง มีปัญหาแน่นะฮะนะ
ฝ่ายที่ ถูกร้องก็มั่นใจความบริสุทธิ์ตัวเอง แต่ถ้าเอายืนทั้งสองฝ่ายมันก็ไม่จบอะก็ต้องให้หน่วยงานที่เขามีอำนาจหน้าที่เป็นผู้ที่ไปตรวจสอบและตัดสิน

ผมพูดแบบกลางนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อ๋อเหรอ
นึกว่าตอนนี้สวมบทบาทเป็นประชาชนแล้วตัดสินเลยแต่ว่า

คือเมื่อมีหลักฐานแล้วก็ไปร้องนะแล้วก็ให้กรกต.
แต่ถ้ากรกตไม่ไปทำเนี่ย
ก็จะต้องไปเร่งรัดล่ะแต่อันนี้เขาทำอยู่ ค่ะ
เข้าใจค่ะอาจารย์ภัยบูลค่ะวันนี้รบกวนอาจารย์เท่านี้ก่อนค่ะ
ด้วยความยินดีครับ ด้วยครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ